อะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงสบัดข่าวเด็ด
อะอย่างแรกเลยนะครับไปดูกันหน่อยเขาว่าไปเรียนขับรถ
แต่เจอแบบนี้ก็ไม่ไหวนะครูหื่นสอนขับรถลวนลามลูกศิษย์สาว
เรื่องราวเป็นอย่างไรต้องติดตาม
ไม่พอใจป้าไม่พอใจแล้วพยายามกระโดดสะพานประชดตำรวจหน้าไทยรัฐทีวี
เหตุการณ์เป็นอย่างไรต้องติดตาม
เรื่องนี้แค้นแทนลูกครับพ่อฮะยกพวกไปดักกระทืบแทนหลังจากลูก
มีปัญหากับเพื่อนที่โรงเรียน
เรื่องราวอัปเดตเรื่องนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
แต่ละเรื่องนี้ต้องติดตามเลยนะครับว่าคืบหน้าเป็นอย่างไรกันบ้าง

เรื่องแรกฝากเตือนหญิงสาวกันหน่อย แหม ดี
มันเกิดขึ้นได้อย่างไรเพราะว่ามีผู้หญิงรายหนึ่งออกมาโวยว่า
คุณครูที่สอนขับรถหื่นจริง ลวนลามเธอในขณะที่สอนขับรถนะครับ เฮ้ยยังไงอะ
ไม่ได้ จับได้ยังไงโอ้ เอา เออจับเอามือ มา โอ้ยไม่เอา
เนี่ยมีหลักฐานเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยหญิงสาวรายหนึ่งอายุยี่สิบห้าปี
นำคลิปหลักฐานที่ถูกครูสอนขับรถอายุประมาณห้าสิบปี
ในช่วงเวลานั้นกำลังสอนขับรถอยู่นะ
แต่เหมือนกับว่านี่ยื่นมือมาลวนลามเธอค่ะ

มีหลักฐานแบบนี้แล้วเนี่ยเธอไม่ยอมหรอกครับ
บอกว่าจะเอาคลิปนี้ไปแจ้งความที่สพคลองด่าน

แล้วเธอก็เล่าว่าในขณะที่กำลังเรียนขับรถกับคุณครูคนนี้
หลายครั้งนะเนี่ยผู้ชายคนนี้ที่เป็นครูสอนขับรถเนี่ย
ชอบเอามือมาวางที่ต้นขาเธอ

พยายามจะถกเสื้อเธอ
ก็จริงเธอนะครับก็พยายามปัดป้องนะถ้าที่เห็นในคลิปนะแล้วถ้าฟังเสียงไปด้วยเนี่ยเธอ
ที่จะแบบว่าพูดดีด้วยเพราะว่าอะไรไม่ได้ทำใจดีสู้เสือ

ลองฟังเธอพูดถึงเรื่องนี้หน่อยนะครับ
ถ้าออกข้างนอกก็คือจะเอามือจับต้นขาเราตลอด
ตลอดเวลาที่เราฝึกขับข้างนอก

คือพยายามที่จะเอามือเข้ามาจับพุงเราถกเสื้อเรา

ก็บอกว่าคือทำอย่างนี้ไม่ได้นะ

คือเหมือนพยายามที่จะแบบเปิด
เปิดแขนเสื้อเราคือเหมือนแบบเออขาวจังอะไรอย่างเงี้ย อืม ฟัง โอ้

พยายามอดทนเรียนจนจบนะ

เธอเสียเงินค่าเล่าเรียนไปเนี่ย

แต่หลังจากเรียนจบหลักสูตรนะ

แต่อย่างนี้ฮะเธอกล่าวอ้างบอกอย่างนี้นะว่า
ตัวผู้บริหารโรงเรียนสอนขับรถเนี่ย
พอทราบเรื่องกลับบอกว่าไม่สามารถรับผิดชอบอะไรได้
เพราะครูที่มาสอนไม่ใช่คนของโรงเรียนโดยตรง
ทำได้เพียงสั่งพักงานคุณครูท่านนี้เท่านั้น

เตือนภัยผู้หญิงที่ต้องไปเรียนขับรถ
บางทีคงต้องหาเพื่อนไปด้วยซะละมั้ง
นอกจากเป็นคนขับก็หาเพื่อนมานั่งข้างหลัง

คุณครูที่เขาสอนขับรถดีก็มีเยอะแยะนะ
อ่าใช่ค่ะก็เป็นแค่หนึ่งในร้อยในพันเท่านั้นแหละ

ทางเจ้าหน้าที่ขนส่งจังหวัดสมุทรปราการ

แต่ทางหน่วยงานสำนักงานขนส่งจังหวัดสมุทรประการ
บอกว่าขณะนี้ยังไม่มีผู้เสียหายเข้ามาร้องเรียน
ขนส่งนะจึงยังไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบได้
เบื้องต้นเนี่ยทางสำนักงานก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
โทรไปสอบถามกับโรงเรียนสอนขับรถยนต์แล้วนะครับ
ซึ่งทางโรงเรียนนี้ก็ยอมรับว่า

ถ้าเกิดขึ้นจริงผมว่าก็ต้องเข้าไปตรวจสอบได้นะ ค่ะ

ผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นครูผู้ฝึกสอนที่มีใบอนุญาตถูกต้องด้วย
แล้วทางโรงเรียนสอนขับรถได้ส่งตัวแทนเข้าไปพูดคุยกับผู้เสียหายแล้ว
ส่วนของทางสำนักงานขนส่งเนี่ย
จะทำการลงโทษได้นั้นเนี่ยก็อย่างที่บอก
ต้องมีผู้เสียหายเข้ามาร้องเรียนก่อน
แล้วผมว่านะถ้าตัวผู้เสียหายเขารู้แบบนี้
เขาคงต้องไปร้องเรียนแล้วล่ะในเร็ววันนี้แหละ
เอาคลิปนี่แหละไปเป็นหลักฐานด้วยนะคะ
ฉวยโอกาสแบบนี้ก็ไม่ดีแน่นอนแหละนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะก็เป็นเรื่องราวบนท้องถนนนะคะ
ก็คือผู้หญิงคนหนึ่งขับรถมอเตอร์ไซค์มาอยู่ดี
แต่เจอกระบะเนี่ยเหมือนมาเฉียวมาชนนะคะ
สุดท้ายกระบะเนี่ยกลับรถหายไปเลย
สุดท้ายส่งใครมาเจรจาก็ไม่รู้ค่ะ
โอ้โหนี่แหละหลักฐานสำคัญ
วงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ดูอีกครั้งหนึ่ง
มอเตอร์ไซค์ขี่มาตามเลนของเขาดี
แล้วกระบะเหมือนแบบเบียดเฉียดแล้วก็ชนมอเตอร์ไซค์จนรถมันสะบัด
พอสะบัดปุ๊บคุณคะคนขับกระบะไม่ได้ลงมาเลยนะคะ
เหยียบคันเร่งไปต่อเลยจ้า
โอ้นี่ไงถ้าหากไม่ลงมาดู
แน่นอนล่ะฮะทางกฎหมายเขาต้องมองว่า

เกิดขึ้นเมื่อช่วงวันที่สามมกราคมที่ผ่านมาเวลาประมาณสักบ่ายโมง
เส้นทางนี้คือถนนสามศูนย์หนึ่งสามมุ่งหน้าวัดมาบเตยค่ะ
ผู้เสียหายนะคะบอกว่าเธอขับรถมาถึงบริเวณหน้าสถานีอนามัยมาบยางพร
อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองก็มีรถกระบะคันสีดำนี่แหละค่ะ
พุ่งมาชนทำให้เธอได้รับบาดเจ็บนะคะ
แล้วจากนั้นกระบะคันนี้ก็ขับรถเลี้ยวหลบหนีไปทางสะพาน
โดยที่ไม่ได้จอดมาเยียวยาเหลวแลใดเลย

มาช่วยค่ะก็ช่วยคนบาดเจ็บส่งที่โรงพยาบาลปิยเวทปลวกแดงนะคะ
และระหว่างที่เธอพักรักษาตัวเนี่ยนะคะก็มีการโทรศัพท์พยายามโทรไปหาคู่กรณี
ให้คู่กรณีแสดงความรับผิดชอบ
แต่ปรากฏว่าปฏิเสธความรับผิดชอบแล้วก็หาว่าผู้เสียหายผู้หญิงคนนี้ขับรถมาชนท้ายกระบะเอง
แต่ถ้าดูตามภาพมันก็ชัดเจนนะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบไหน
การอยู่แล้วคุณน่าจะรู้อยู่แล้วใครผิดใครถูกอะนะ
ซึ่งสามีของหญิงสาวผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะก็ไปที่เกิดเหตุเลยค่ะ
แล้วก็ไปนำคลิปหลักฐานวงจรปิดมาดู
มาดูมาดูแล้วดูอีกดูยังไงก็เห็นว่าเธอขับมอเตอร์ไซค์มาดีแต่กระบะ
แหละมาเบียดทำให้เธอได้รับความเสียหายเกิดขึ้น
ซึ่งตอนนี้นะคะเธอก็นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่อยู่ค่ะก็มีหญิงปริศนาคนหนึ่ง
ไม่รู้เป็นใครมาจากไหนอายุสักห้าสิบปี
แต่งชุดคล้ายกับอาสาเจ้าหน้าที่อาสานะคะ
มาถึงที่โรงพยาบาลมาถึงห้องค่ะ
แล้วผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่ามีร้อยเวรของเจ้าของคดีเนี่ย
ให้เข้ามาพูดคุยกับเธอบอกคุยกันให้จบไป
อย่าเอาเรื่องเอาราวกันให้เป็นคดีความ
แล้วยังบอกว่าตัวเธอเนี่ยผู้หญิงปริศนาคนนี้
สนิทกับผู้กำกับสพปลวกแดงด้วยนะ
ถ้าไม่ชดใช้ไม่ดูแลเขาเลย
แล้วไปพูดอย่างนี้มันเข้าข่ายคมครูได้นะ
นี่ไงแล้วแอบอ้างอะไรอีกก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ทางผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปพบกับผู้เสียหายค่ะ
ก็คือนางสาวมนศิการเพชรฤชาอายุสามสิบห้าปี
ยังบาดเจ็บเนี่ยเดินกระโพกกระเพงอย่างนี้อยู่เลย
สภาพนี้นะเห็นใจเธอจริงค่ะ
เธอก็เจ็บขาขวาต้องพันผ้าก๊อตเอาไว้ตลอด

เธอบอกว่าผู้หญิงคนนี้โทรมาหาเธอ
โดยบอกว่าร้อยเวรเจ้าของคดีเนี่ย

โดยที่ฝ่ายคู่กรณีไม่ต้องชดใช้ค่าเสียหายใด
เอ้า เธอบอกอะไร ไม่ได้นะแบบนี้
ก็เธอถูกชนอะเธอเจ็บอะ
แล้วจะมาไม่ดูแลเยียวยากันได้ยังไง
จะให้จบไปแบบง่ายเธอไม่ยอมค่ะ

ขอให้เรื่องนี้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมนะ
และถ้าหากว่าคู่กรณีนะ

ให้เข้ามาพูดคุยรับผิดชอบค่าเสียหายซะ
ที่ทำให้ตัวเธอบาดเจ็บรวมถึงรถก็พังด้วย
อีกอย่างหนึ่งเธอก็ต้องหยุดงานใช่ไหม
หยุดงานรักษาตัวไปทำงานไม่ได้ค่ะ
รายได้อีกต่างหากนะต้องมารับผิดชอบทั้งหมดนี้
จะให้หายเงียบไปเธอไม่ยอม
ดูกันอีกสักที เหตุการณ์มันเกิดลักษณะแบบนี้เธอบอกว่า

เดี๋ยวเอาไปให้คุณตำรวจเขาได้ดำเนินการ

ครับอะไปที่จังหวัดฉะเชิงเซากันบ้างคุณผู้ชมครับ

พ่อรักลูกมากอันนี้เข้าใจได้นะ
แต่ด้วยความที่ว่าลูกมีเพื่อนมีเรื่องกับเพื่อนที่โรงเรียน
สุดท้ายพ่อแค้นแทนลูก
เลยยกพวกไปกระทืบคู่กรณีของลูกอะครับ
พี่ ปล่อยแฟนหนู พี่ พี่หนูขอโทษพี่ พี่พี่ใจเย็น ขอโทษ
ไปแล้วอะแฟนหนูไม่ตั้งใจพี่ใจเย็น
ตั้งใจทีหลังอย่ามั่วบอกว่า เอาเหตุผลก่อนพี่
แล้วกูอะพ่อมันพ่อเอง อืม
อยากจะบอกไว้เลยอย่างที่เราขึ้นคำเตือนไว้นะ
การใช้ความรุนแรงเป็นสิ่งที่เราไม่สนับสนุน
และมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย
และไม่สามารถแก้ปัญหาใดได้เลยนะ
ถูกต้องครับเล่าให้ฟังกันแบบนี้นะครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงสักสามทุ่มครึ่ง
ของวันพฤหัสบดีที่ห้ามกราคมที่ผ่านมา
มีผู้ชายสักสี่ถึงห้าคน

หนุ่มคนหนึ่งวัยสิบเก้าปีที่บริเวณ
หน้าวัดหัวนาตำบลคูยายหมีอำเภอ
สนามชายเขตจังหวัดฉะเชิงเซา ค่ะ
ในคลิปจะเห็นนะฮะแล้วก็ได้ยินเสียงด้วย
มีเด็กเหมือนเป็นเด็กสาวฮะ
ร้องขอให้ปล่อยให้ปล่อยแฟนเธอ

มาด้วยความโกรธมาด้วยความโมโหใช่

เพราะว่าผู้ชายที่โดนทำร้ายคนนั้นน่ะ
ไปมีเรื่องกับเด็กคนหนึ่งในโรงเรียนของเขา
แล้วเด็กคนนั้นน่ะก็คือลูกชายของผู้ชายคนนี้
คือเขาก็มองว่าภาษาเด็กวัยรุ่นก็อาจจะมีทะเลาะเบาะแว้ง
ซึ่งผมก็ไม่ได้บอกว่าการทะเลาะกันของเด็กเป็นเรื่องปกตินะ

แล้วจะมีการหาทางออกอย่างไร

ต้องใช้วิธีสันติวิธีอะค่ะ
แต่อย่างนี้ก็คือแค้นแทนลูกแล้วยกพวกมาทำร้าย

และแน่นอนฮะสุดท้ายนะครับเพราะหนุ่มวัย

ก็ได้ไปแจ้งความเอาไว้นะฮะที่สพสนามชายเขตนะครับ
แล้วก็วอนให้ตำรวจเร่งติดตามตัว

ก็กลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งไปเลย

แต่ว่าก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เริ่มบานปลายไปแล้ว
นี่ไง เนี่ยค่ะก็เลยย้ำกันตลอดเนาะ

เพราะจะให้ดูเพราะว่าสุดท้ายแล้วเหตุการณ์
มันก็บานปลายแล้วก็ไม่ได้จบง่ายหรอกครับ
ดังนั้นแล้วก็หายใจลึกนะ

ค่อยแก้ปัญหาด้วยเหตุด้วยผลกันไป

คุณได้รับข้อความมาเนี่ยนะ

อย่าเพิ่งจิ้มลิ้งจิ้มลิ้งง่ายนะคุณรู้ไหม

อย่างข่าวนี้ก็เชื่อไม่ได้ค่ะ

ติดต่อแล้วก็ให้ลิงก์มาเรากดไป
บางคนอาจจะอยู่ในภาวะที่ต้องการที่พึ่งหรืออยากได้สินเชื่อถูกไหม

อาจจะเผลอไปกดโดยที่ไม่ทันได้คิดได้ทบทวนดู

บวกหกหกเก้าเก้าหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์สองแปดหนึ่งเบอร์ใคร

ส่งมาเพราะฉะนั้นให้คิดเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะไม่จริงนะคะ
และข้อมูลนี้ค่ะได้รับการตรวจสอบแล้วนะคะ
ไม่ใช่ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ
อย่าได้เชื่ออย่าได้แชร์อย่าได้กดจิ้มลิงก์เป็นอังขาด
ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะเสี่ยงถูกนำข้อมูลของเรา
ไปใช้ในทางทุจริตหรืออาจจะถูกหลอกก็ได้

นะคะดังนั้นถ้าหากว่าอยากจะเช็คข้อมูลต่าง

แล้วก็เราให้ข้อมูลที่ถูกต้องและน่าจะถือเอาไว้ที่ด้านล่างนี้นะคะ

ข้อสังเกตอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นะครับ
แล้วเป็นหมายเลขโทรศัพท์แปลกอย่างที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่

ให้ตั้งข้อสันนิษฐานไว้ก่อนว่ามันอาจจะเป็นมิจฉาชีพ

ใช่แล้วแล้วต่อให้เป็นหมายเลขมันก็จะเป็นหมายเลขที่ค่อนข้างจะเป็นเบอร์สวยนะ

หนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หรือเมื่อสักครู่ที่เราให้เบอร์ไป
หรือถ้าไม่แน่ใจโทรไปติดต่อหน่วยงานเขาก่อน

มาเรื่องนี้กันบ้างช่วยดูกันหน่อย
รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคันนี้ทำไมทำไมมันขยื่นเองได้เหรอ
รอ ส่งทั้งแก๊ส แบด อย่างบ่อย เธอ ไม่ อินกับผู้ชายพุงย้อย ส่งทั้ง แก๊ส แบด อย่างบ่อย เธอ ไม่รักฉันก็คงต้องปล่อย เพราะพ่อหนุ่มพุงทาง แจ๊ด แบด บอ ย พุง ย้อย ทาง แจ๊ดอย่าง บอย ไปละ จ้า

ติโถไอ้หนู ที่บอก ไอ้หนูล่ะคือเจ้าสุนัขตัวนี้ มองเผินๆนึกว่ามอเตอร์ไซค์มันขยื่นเลื่อนเอง เอ้ ย เออหมาหน่อย
เกือบเกือบหล่อนแล้วนะ อะ โอ้โห ใช่ เดี๋ยวดูดิ อารมณ์ไหนอะ มา มาเลื่อนรถแบบเนี้ย
แล้วคือรถพ่วงข้างไม่ใช่เบานะคุณ แล้วสองขาหน้ามันสามารถขยับขยื่นเคลื่อนรถไปได้นี่โอ้โห ใช่
ขอดูอีกสักทีทำไมไปขยื่นแบบนั้นหรือว่าเจ้าตูบเนี่ยมันเห็นแล้วมอเตอร์ไซคันนี้
มันเหมือนจอดขวางทางเข้านิดนึงก็เลยเลื่อนให้เลื่อนให้เพื่อเปิดทางเข้า
รถจะได้เข้าออกง่าย เป็นหมาจราจร อย่าไปพูดอย่างนั้น
ไม่ได้หมายถึงคนที่เป็นตำรวจจราจรหมายถึงหมาที่ดูแลเรื่องของการสัญจรหรือเปล่า
แต่ก็ไม่รู้ผมว่ามันเป็นความน่ารักความแสนรู้ของเจ้าสุนัขตัวนี้จริง
หรือว่าหมาตัวนี้มันเคยคุ้นเคยกับการเข็นรถเข็นของอะไรแบบนี้ไง
แล้วพอเห็นลักษณะที่มันคุ้นเคยมันเลยลองทำ
แล้วขอขอบคุณติ๊กต๊อกท่านนี้มากแหมเอามาลงไว้แล้วมีแฮสแท็กไว้ด้วย
เผื่อไว้เสิร์ชดูเผื่อมีคลิปแบบนี้ใกล้เคียงกัน
หมาน่ารัก หมาตลก หมาตลก
หรือว่าเข้าไปในแอคเคาน์เนี่ย ดับเบิลเอ ศูนย์หนึ่งหกแปดศูนย์ อะไรเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมลองดูได้ไหม
เพราะผมยังไม่ได้เล่น TikTok ไปลอง search ดูแฮชแท็กหมาตลกมันขึ้นคลิปแบบ
คุณจริงเลยเอาเดี๋ยวดิฉันดูให้นะแป๊บหนึ่งนะ
ติ๊กต๊อกเนี่ยดิฉันเข้าประจำเลยไทยรัฐนิวเนี่ยแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ไทยรัฐนิวต้องหาหมาตลกใช่ไหม
เดี๋ยวไม่ใช่สิ ดูผิดดูผิด มันก็มีเยอะมากนะคะ มันมีเยอะมากนะคะ เอาใหม่ดูดู

ว่ายังไงแก้ง่วง แก้ง่วงแก้เหงาเออว่ากันไป
เยอะแยะเลยมากมายนะคะ แฮชแท็กหมาตลก
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องมาทุบมาตี

ทำใจไม่ได้ค่ะเพราะว่าน้องคนนี้เขาอุตส่าห์เก็บหอมรอมริบ
อดกระปุกออมสินมานานหลายปีสุดท้ายต้องมาทุบเหรอ

ก็มาไม่ออกก็ทุบไปเถอะเดี๋ยวซื้อใหม่

ร้องทำไมมันไม่มีชีวิต มันเป็นปูนปลาสเตอร์มันไม่ใช่มีชี มันเป็นปูนเนี่ยลูกแข็งๆเนี่ย
เอออีกที เอ อ อืม เออ เปิดแล้ว

เออเอออ่าอ่าอ่าโอ้

สีหน้าจากตอนแรกก่อนจะทุบเนี่ย

อยู่ปสามอะหยอดมาหนึ่ง

ทุบดูซิว่าเก็บเงินเท่าไหร่
กว่าจะตัดสินใจทุบได้จนมันแตก
เนี่ยน้องแบบมีน้ำตาด้วยนะคุณ

เพราะว่าคุณคิดดูว่าแบบหยอดมาตั้งเป็นปีอะ

บอกมันไม่มีชีวิตมันเป็นปูนปลาสเตอร์

เท่านั้นแหละค่ะทุบไปเต็มแรง
จนแตกออกมาพอเห็นเงินแล้วแบบโอ้โหตาวาว

หยอดเป็นแบงค์ห้าสิบเนาะถ้าส่วนใหญ่
เออเป็นสีฟ้าแล้วรวบรวมออกมาได้เท่าไหร่คุณลองทายสิ
เออผมว่าน่าจะหลักพัน

สองหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบบาทค่ะ

ได้เยอะนะคะเด็กปสามนะคุณผู้ชม

ไม่ได้ดูผลงานเออ

นี่ชื่นชมนะที่คุณแม่เองก็

เห็นแบบนี้ทำให้เด็กมีกำลังใจเนอะ
เห็นแบบนี้ก็นึกถึงตอนเด็กนะ

แล้วทุบกระปุกผมก็น้ำตาไหลเหมือนกัน
เพราะว่าเห็นได้เงินมากมาย โอ้ไม่มีตังค์เหลือสักบาท

ข้างหลังคุณเอาแม่กุญแจมาล็อกเลย
คุณเอากรงเหล็กมัดคอบกระปุกออมสินคุณเลยนะ

ดูเรื่องนี้กันหน่อยเจ้าของร้านซึ่งเป็นผับชื่อดังที่เชียงใหม่
เขาบอกว่าลูกค้าสาวไปโดนอะไรมาไปโดนตัวไหนมา
ทำไมถึงพลังเยอะขนาดนี้เพราะเล่นเข้าห้องน้ำที
ห้องน้ำผู้หญิงพังคราบเลยครับ พังราบจริงๆ เฮ้ย
เต็มคาราเบล มันมันพังได้ขนาดนี้เพราะแรงผู้หญิงคนเดียวเหรอคะ

แล้วทางร้านเขาน่ะถ่ายภาพนี้เอาไปโพสต์ในโซเชียล
แล้วเขาก็ขึ้นข้อความเอาไว้เองนะคุณชิสา
บอกว่า แบบนี้ฮะทางร้านบอกว่าได้รับรายงานว่ามีลูกค้าหญิงรายหนึ่งส่งเสียงคำรามโอ้โห
จะรู้จักว่าชีฮักคือยักษ์เขียวที่มาในรูปแบบของผู้หญิง อ่า
เนี่ยแล้วยังมีปลอด้วยนะบอกคุณลูกค้าหญิงที่เคารพครับ
ถ้ากลายร่างจากชีฮักกลับมาเป็นร่างเดิมแล้วโปรดติดต่อกลับแอดมิน
แอดอยากทราบว่าไปโดนตัวไหนมาคะ เออแอดก็น่ารักเนาะ
คือเขาไม่ได้ตั้งใจจะให้มาชดใช้นะเพราะทางร้าน สุดท้ายล่าสุดแล้ว
เขาก็ซ่อมเอง ทำการจริงเขาบอกว่าซ่อมเองเรียบร้อย เหรอ
ก็เข้าใจแหละซ่อมเองแต่ว่าคุณจะไม่ต้องให้เขาชดใช้ความเสียหายเลยเหรอ
เอาก็เนี่ยก็เขาให้สัมภาษณ์แบบนั้นคุณชิสา โอ้เข้าใจดี
เพราะทีมข่าวของเราลงไปพูดคุยกันเลยครับกับนายทิติวัฒน์เกษตรเวทิน
อายุ ยี่สิบสี่ ปี คนนี้เนี่ยเขาเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนของร้าน ทูไนท์นิมมาน
ที่ตั้งอยู่บนถนนซอยเจ็ดถนนนิมมารไหมินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
นี่แล้วพาผู้สื่อข่าวไปดูที่เกิดเหตุด้วยนะ
ตัวเขาบอกว่าก็ปกติของคนเมาเคยเจอเรื่องแบบนี้
แต่ไม่เคยคิดและไม่เคยคาดว่ามันจะเกิดขึ้นในห้องน้ำหญิง ค่ะ
เขาบอกอย่างนี้เนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อประมาณสัก สองถึงสาม วันก่อน
หลังเกิดเหตุก็ให้ช่างมาซ่อมนะ
เบื้องต้นเขาบอกเองนะบอกว่าไม่ได้ติดใจเอาความอะไร
คิดว่าลูกค้าคงจะเมาแต่ก็ไม่คิดว่าจะเมาหนักขนาดนี้

ทางตัวร้านเองก็เลยโพสต์ลงในเพจประชาสัมพันธ์ของทางร้าน

เตือนสตินักเที่ยวเวลาเมาขอให้มีสตินิดนึง

ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากมาก
ก็คือเมาก็คือไม่มีสติแล้ว
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเมาแล้วไปทำอะไรได้นะ

มันก็ต้องพยายามครองสติให้ได้ในเมื่อเมาได้

ผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าเอางี้ละกันคุณเจ้าของร้าน

อยากจะให้ผู้หญิงคนนั้นที่มาทำประตูพังเนี่ย

ตัวหุ้นส่วนร้านเขาพูดเองบอกว่า

และตัวเขาก็คาดว่าก็คงจะไม่มา

ทางร้านซ่อมเองได้ครับ
แต่ขอว่าถ้าเกิดมาอีกเนี่ย

เออนะคะก็อยากจะให้มาเที่ยวอย่างสบาย
แล้วคนอื่นก็ได้เข้ามาห้องน้ำอย่างสบายด้วย

เหตุนี้เกิดขึ้นหน้าไทยรัฐทีวีช่องสามสิบ

คุณก๊อฟทัศนัยโค้ดทองผู้ประกาศข่าวเนี่ยนะคะ
เห็นกับเพื่อนที่อยู่ที่ทำงานหลายคน

เป็นคลิปของผู้หญิงสูงวัยคนนึงค่ะ
ทำท่าทีเหมือนจะกระโดดสะพานลอยฆ่าตัวตาย

เขาน่าจะข้ามที่กั้นไปแล้วด้วยนะ

สังเกตจากการจับราวสะพาน

ลองดูนะคนที่เขาเข้าไปช่วยได้นะเหมือนกับว่าต้องดึงตัวข้ามราวที่กั้นมาเลย
นี่ใช่ไหมเนี่ยขวาปั๊บแล้วดึงดึงแล้วดึง
เอาขึ้นมาคนมาช่วยใหญ่ไหมข้ามราวสะพานที่กั้นมาเลยอะ
โอ้โหค่ะใช่เลยค่ะคุณชนะค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยนะคะเกิดขึ้นช่วงประมาณเก้าโมงยี่สิบนาทีที่สะพานลอย
บริเวณหน้าสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนี่แหละ
คุณก๊อฟทัศนัยโคตรทองคืออ่านข่าวตอนเช้าไง ครับ
แล้วก็ห้องแต่งหน้าเนี่ยคือสามารถมองทะลุไปเห็นสะพานลอยนี้ได้
นั่นแหละ ก็เลยได้เห็นข่าวนี้เห็นภาพเหตุการณ์นี้รีบถ่ายคลิปนะคะ
แล้วก็ลงไปหาคุณป้าไปพูดคุยไปถึงเหตุการณ์เลยนะคะ
ทราบว่าผู้หญิงคนนี้อายุหกสิบเจ็ดปีชื่อนิตยาเจริญสุขนะคะ
เธอเนี่ยบ้านอยู่ในพื้นที่ลุมพินีแต่ว่ามีปัญหาค่ะ
ก็เลยมาที่ไทยรัฐทีวีเพื่อมาร้องเรียนปัญหา
แต่สุดท้ายค่ะก็เลยอยากจะประชดตำรวจที่ไม่แก้ปัญหาให้เขาก็เลยมาก่อเหตุแบบนี้นะคะ
ตอนลงมาเนี่ยยังอยู่ในอาการแบบโมโหอยู่เลยนะ
ใช่กระฟัดกระเฟียดคนต้องจับมือจับขากลัวจะกระโดดสะพานลอยอีกครั้งหนึ่ง
ระหว่างนี้ค่ะทางตำรวจสอนอสุทธิศาลเจ้าของพื้นที่เนี่ย
ก็มาระงับเหตุแล้วพยายามเกลี้ยกล่อมนะคะบอกให้ใจเย็นใจเย็น
คุณทัศนัยคุณเชอรี่รัตนภัยทูลเนี่ยนะคะซึ่งทีมอ่านข่าวเช้าเนี่ย
เขาก็ลงไปพูดคุยสอบถามว่าคุณป้าใจเย็นก่อนนะเรื่องอะไรมีปัญหายังไงเล่าให้ฟังหน่อย

คุณป้าบอกว่าคุณป้าเนี่ยนะมีปัญหากับเพื่อนบ้าน
คือช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยมีเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างกัน
ลักลอบเข้ามาใช้น้ำและใช้เครื่องซักผ้าใช้ไฟใช้อะไรแบบนี้อยู่บ่อยครั้ง
แต่ว่าไม่เคยจ่ายเงินช่วยนะคะคุณป้าก็ยอมมาโดยตลอดค่ะ
แต่พอว่ากล่าวตักเตือนเพื่อนบ้านคนนั้นเพื่อนบ้านก็กลับต่อว่าคุณป้ามาอีก
คุณป้าบอกทนไม่ไหวแล้วก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจสอนอลุมพินี
คุณป้าบอกตำรวจก็ไม่ทำอะไรให้เธอก็เลยมองว่าฉันไม่ได้รับความเป็นธรรม
เอาไงดีเรื่องนี้ต้องถึงสื่อคุณป้าก็เลยมาร้องเรียนกับไทยรัฐทีวีนะ
สุดท้ายก็เนี่ยจะกระโดดสะพานลอยประชดตำรวจอ้าวคุณป้าว่ายังไงบ้างไปฟังค่ะ
ฉันทนไม่ได้แล้วไงฉันทนไม่ได้แล้วไงว่าตำรวจเนี่ยเดือนฝ่าทำอะไร ดูบอลเหรอ
ฉันทนไม่ได้แล้ว
นี่มาคนเดียวเหรอมาคนเดียวฉันอยู่คนเดียวตัวคนเดียว
คุณมาฉันอยากให้ทำข่าวไปเลยว่าตำรวจลุมินีช่วย
ใจนะว่าทุกคนมีปัญหาความเครียด
ใช่ครับแล้วบางคนเครียดสะสมมานานจนไม่รู้จะหาทางออกยังไงเนี่ยนะคะ
คุณป้าก็อาจจะเป็นอีกคนนึงที่มีปัญหาแบบนั้น
แต่ก็ยืนยันนะสุดท้ายไอ้การกระโดดจากที่สูงเพื่อฆ่าตัวตาย

เออคุณป้าเนี่ยก็เป็นคนที่เรียกว่าอาจจะเก็บกฎมานานเนอะล่ะ
จะคิดว่าเป็นการประชดเพื่อให้คุณตำรวจช่วยมาจัดการปัญหาที่เกิดขึ้น
ทีนี้ทางตำรวจสนสุธิศาลก็มาช่วยคุยช่วยเจรจานะคะ
แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปส่งที่สอนอลุมพินี
เจ้าของพื้นที่ที่เกิดเหตุการณ์เผื่อจะได้คุยกันถึงความคืบหน้าของคดีเป็นยังไงบ้างนะคะ
ก็ตอนนี้ไทยรัฐทีวีก็จะติดตามความคืบหน้าต่อไปว่าตกลงแล้วเนี่ยไปคุยมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ
แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณป้าเนี่ยได้รับการแก้ไขหรือไม่ด้วยนะคะ
อะมาเรื่องนี้กันบ้างเขาว่าเป็นปฏิหารตายแล้วฟื้น

ไปดูกันหน่อยในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับคือญาติญาติเขาบอกว่าคุณตาวัยแปดสิบหกปี

คนอายุเยอะคุณผู้ชมฮะล้มหัวฟาดพื้นหมดสติแล้วทางโรงพยาบาลก็แจ้งแล้วว่าเสียชีวิตแล้วนะ
แต่สุดท้ายตอนที่พาไปประกอบพิธีเตรียมจะทำงานศพให้

ฟื้นคุณตาท่านนี้ฟื้นเฉยเลยครับ เนี่ยแล้วเป็นแบบนี้ยังพูดคุยกันรู้เรื่อง

เป็นเรื่องราวปฏิหารกับครอบครัวนี้จริง

ที่นี่คือบ้านเลขที่หนึ่งสองหกหมู่หกตำบลควนกรดอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช
โอ้โหดูสิครับเนี่ยลูกหลาน

นั่งล้อมรอบคุณตาแบบนี้ คือพูดคุยได้แล้วเนี่ยแต่ละ คนรู้สึก ยินดี มากๆ รู้จักไหมใคร รู้จักไหม
ที่คุณตาตายแล้วฟื้น ต้องบอกแบบนี้นะครับเป็นปาฏิหาริย์ไปถามภรรยาของคุณตาเขาก่อน ค่ะ
ก็คือนางเชิดบุญทรงอายุเจ็ดสิบสามปีภรรยาของคุณตาประดิษฐ์นี่แหละฮะ
ที่หมดสติตายแล้วฟื้นนะ เธอเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับว่าคุณตาเนี่ยออกไปกวาดขยะหน้าบ้านในวันนั้น ค่ะ
แล้วเกิดล้มศีรษะไปฟาดกับกระถางต้นไม้หมดสติไปตอนแรกเนี่ยญาติญาติรีบพาตัวส่งโรงพยาบาลทุ่งสง
แล้วรักษาตัวอยู่ที่นั่นเนี่ยสี่วันนะ อาการไม่ดีขึ้นด้วย ทางโรงพยาบาลโทรมาแจ้งให้ญาติทำใจ โอ้โหนานเหมือนกันนะ
ทางครอบครัวเองเอางี้แล้วกันตัดสินใจพาคุณตากลับมาอยู่บ้านดีกว่า
ก็เข้าใจอายุเยอะแล้วอะ นาทีสุดท้ายชีวิตอยู่กับลูกกับหลาน
ถูกต้องครับคุณชีสาแต่ในระหว่างนั้นกำลังพาเลยนะ
จากโรงพยาบาลมาที่บ้านยังไม่ทันจะถึงบ้านดี

เนี่ยแล้วทางญาติที่บ้านเนี่ยก็เตรียมจัดงานศพไว้รอเลย

ซื้อของเตรียมไว้หมดทุกอย่าง ปรากฏว่าช่วงที่กำลังเตรียมรดน้ำศพโอ้
คุณตา คุณตาลืมตาขึ้นมาเฉยเลย โอ้โห ค่ะ เฮ้ยคุณตา
ญาติญาติตกใจครับแต่ก็ดีใจที่คุณตาน่ะฟื้นขึ้นมา นั่นสิคะ
ลองฟังเสียงของ คุณยายภรรยาของคุณตา
เล่าถึงเรื่องนี้หน่อยครับ คุณแม่นี่ก็ได้เตรียมกล้อง
ซื้อของถือไรเข้าวัด กูยังอยู่เลยนุกก็ ก็
จือหมู่ไรเรียบร้อยลงลงโต๊ะได้เดียวในวัด
คนนัดแน่นเลยว่าแกปืนขึ้นมา อ๋อ
ตึงตอนนั้นรู้สึกดีใจหรือว่าตกใจกัน โอ้ดีใจโรงกันต่างวัด
นี่คิดว่าดีใจกันนะ ดีใจสิ ดีใจด้วยค่ะ
ส่วนคนนี้ลูกชายครับลูกชายของคุณตานะฮะ
นายทงชัยบุญทรงอายุสี่สิบปีบอกว่าพอคุณพ่อเนี่ย
ฟื้นขึ้นมาตัวเขาเนี่ยรีบนำเอานมไปไปให้ดื่มเลยนะ
แล้วรีบพาคุณพ่อไปโรงพยาบาลก่อนไปตรวจร่างกายอย่างละเอียดอีกทีว่า
คุณพ่อโอเคไหม คุณหมอก็บอกว่าอะ นั่นน่ะสิ
พอตรวจแล้วเนี่ยเป็นไงทุกอย่างปกติดีสุดท้ายก็
พามานอนอยู่ตรงนี้ยังไงซะเดี๋ยวต้องดูแลกันต่อนะ
ถูกนะคะเพราะว่าเพิ่งฟื้นไข้หรือว่าเพิ่งหายจากการเจ็บป่วยเนี่ย
ต้องดูแลอย่างดีด้วยแล้วยิ่งมีกรณีที่เหมือนกับว่า
หมดลมหายใจไปแล้วฟื้นมาใหม่แบบนี้ยิ่งต้องดูแลใกล้ชิดเลย
จริงครับ ค่ะเอาล่ะ พักกันแป๊บเดียวคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้านะกลับมาสนุกสนานกันต่อใน
คู่กัดสะบัดข่าว
นี้สมัยนี้ผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยต้องก้าวตามเด็กให้ทัน
โอ้โหไปไวจริงทั้งความคิดความสามารถและเทคโนโลยีอะค่ะ
เทคโนโลยีนี่แหละสิ่งที่ต้องก้าวตามให้ทัน

ดูเด็กกลุ่มนี้เขาทำบุญด้วยมือถือแบบนี้ครับ
ข่าวเอก

เฮ้ย เนี่ยสไลด์มือถือ คิดในใจว่าใส่บาทไปแล้ว
แต่ใส่ด้วยอะไร เนี่ยรูปภาพ สไลด์หน้าจอไปแบบ ใส่ด้วย
นี้ถูก โอ้โห ใส่บาทแบบใหม่ แบบทิพย์ หลวงพ่อท่านยังต้อง
บอกเลยแจ๋วมากแจ๋วมากญาติโยมอะไรกันเนี่ย
ทำแบบนี้ก็ได้เหรอผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่ถ้าจิตใจเราอยากจะทำบุญแล้วก็ผมว่ามันอยู่ที่ใจนะ
อันนี้พูดถูกนะคือน้องเขาอาจจะไม่ได้เตรียมมาในวันนี้ไหม
กลายเป็นไวรัลเลยนะก็คือมีคนไปดูเยอะ แล้วกะว่าคงจะมีคนทำตามแบบว่าเป็นคลิปแซวๆด้วย ใช่
นะเขาบอกว่ามียอดคนชมคลิปนี้มากกว่าล้านครั้ง ก็มันไม่เคยมีใครทำแบบนี้ ในระยะเวลาเท่าไหร่รู้ป่ะ
ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือวันหนึ่งอะ

คนดูเป็นล้านเลยเหรอ

เอางี้ละกันให้ดูให้ดูขำเนาะ
นี่มีคนแนะนำคอมเมนต์บอกหลวงพ่อมีแอร์ดรอปไหม
จะได้รับข้าวสารอาหารแห้ง

ซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็คงจะมีอยู่บ้างเหมือนกัน
กับบางสถานที่บางวัดนะ
เพราะว่าคนเดี๋ยวนี้นะคะไม่ค่อยใช้เงินสดแหละนะคะ
ก็ใช้วิธีการโอนการสแกนเอาก็เห็นหลายๆวัดแหละแต่ว่าการใส่บาตรแล้วใช้มือถือ
อันนี้ใหม่มาก จริงๆ แต่ยังไงก็ตามถ้ามีจิตใจอันบริสุทธิ์ที่อยากจะทำบุญ เพิ่งเคยเห็น

ใช่นะคะเพราะอย่างที่เขาบอกสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ไหน

เอาไปดูเรื่องราวความน่ารักของเด็กนักเรียนหน่อย
เด็กสมัยตัวเล็กเป็นหนูน้อยเนี่ย
อาจจะมีข้อสงสัยมีคำถามเยอะแยะเกิดขึ้นนะ
ก็เลยสงสัยเหมือนกันว่าคุณครูคนนี้ปากไปโดนอะไรมาคะคุณครู
กัดตรงนี้มาครูครับ ครูครูก็ไปปากบวมข้างนี้แล้วก็ข้างล่าง
ด้วย จริง จริงเหรอ

ปากของคุณครูมันมีลักษณะรูปทรงแปลก
มันบวมมันเป่งมันเต่งตึงผิดปกติ
เด็กน้อยเขาก็สงสัยตามภาษาเด็กน้อย
ว่าคุณครูคุณครูไปโดนอะไรมาทำไมมันบวม
คุณครูบอกครูไม่ได้ไปทำอะไรมาค่ะ

ครูแค่ไปให้คุณหมอช่วยเติมให้หน่อยให้ปากดูอวบอิ่มขึ้น อ๋อน้อง

เขาก็ไม่รู้ว่าไปโดนพึ่งต่อยมาหรือเปล่า

ก็นั่นน่ะสิคะคุณครูบอกเปล่าจะครูปกติดี
หัวจะปวดกับพวกเธอนี่แหละนะส่วนคุณครูยังเล่าให้ฟังอีกนะ
วันไหนที่คุณครูเนี่ยใส่รีเทนเนอร์มา
ก็คือไอ้ตัวที่ใส่เหล็กครอบฟันหลังจากดัดฟันแล้วเนี่ยนะ
พอถอดออกนะคะเด็กก็มักจะถามว่า
ครูครูเอาอะไรใส่ฟันมา สงสัยไปอีก ตามภาษาเด็กๆอยากรู้อยากเห็นไปหมดถูกไหมเออ อันนั่นไง ครับ
คุณครูบอกนี่แหละวิถีคุณครูอนุบาล
นอกจากตรวจกันบ้านให้ดาวแล้ว
ยังจะต้องมาคอยตอบคำถามนักเรียนอีก
แล้วยิ่งเป็นคุณครูใหม่เห็นไหมเป็นคุณครูนักศึกษาฝึกสอน
ก็คงต้องมาตอบปัญหาเด็กแบบนี้อีกเยอะอีกนานเลยนะ
เรียกว่าต้องฝึกวิชาไว้ค่ะคุณครู
ในอนาคตคุณครูยังต้องไปสู้รบกับเด็กอีกมากมาย

คุณมีอะไรสงสัยในตัวคุณครูไหมคะ?

แต่สมัยเด็กตอนผมเด็กตัวเท่านั้นนะ

ก็ชอบสงสัยเหมือนกันเวลาเจอคุณครูแบบนี้
ค่ะคุณก็มักจะไปหาคุณครูไปถามคำถาม
ครูครับคุณครูครับทำไมคุณครูตัวหอมอย่างไรครับ

อันนี้ด้วยความที่ผมเป็นคนใสตอนนั้นผมไม่รู้เรื่องนะ

เออเหมือนกับแบบว่าอยากจะดูสายตาผมมันดูล็อกแรกใช่ไหมครับ

ริงก็จะเป็นแบบนี้แหละคุณครูกับเด็กนะก็จะมีกิจกรรมอะไรให้พูดคุยกันสนุกสนานแหละนะคะ
คุณผู้ชมวันนี้ไม่อยากให้พลาดจริงนะครับกับรายการรถมหาสนุก
บอกเลยนะคะสัปดาห์นี้รถมหาสนุกเยือนสุโขทัยเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและมีตำนานอันเลื่องลือค่ะ
วันนี้พบกับแขกรับเชิญที่จะนำความสนุกมาส่งต่อให้คุณผู้ชมพร้อมกับคำทายบุคคลปริศนาว่าใครคือนักประวัติศาสตร์สุโขทัยตัวจริง
ครับเดี๋ยวเราพักกันอีกแป๊บเดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
งานแต่งที่ไหนก็มีแต่ความสนุก

บอกเลยว่าเพื่อนเจ้าบ่าวเขาเนี่ยแม่

โอ้โหดูเพื่อนเจ้าบ่าวเขาเต้นให้แทน
ซ้อมมาดีมีความสามัคคีท่าทั้งสองคนเป๊ะเห็นไหม

ขอชื่นชมเพื่อนเจ้าบ่าวนะเขามีความสามัคคีมากนะ

วิดพื้น เพื่อนทำแทน

เจ้าบ่าวต้องแบบสมาร์ทต้องหลอกไง

แต่ถ้าจะบอกรักตะโกนบอกเจ้าสาวบอกเองนะ
บอกเองอันนี้ใช้เพื่อนไม่ได้
ความน่ารักในงานแต่ง

ถูกเนอะช่วงปลายปีต้นปีในงานแต่ง

เหลือแต่งานคุณนะปีนี้ได้เลิกหรือยัง

ขอบคุณทุกข้อความจริงและหมดเวลาแล้ว

สบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะ
บ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบ